ไปต่อกันที่เหตุการณ์ที่มีผู้ชายคนหนึ่งเอามีดไปไล่ฟันชาวบ้านในปั๊มรวมทั้งรถยนต์นะฮะที่สระบุรีล่าสุดก็ตามจับกลุ่มตัวได้
เขาบอกเขาเครียดตามหาเมียไม่เจอแล้วก็ไปเสพยามาก็เลยคุ้มครั่งสุดท้ายก็ยอมรับผิดนะแล้วก็สำนึกแล้วกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ
ไปดูภาพเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกันก่อนฮะ
คือคือภาพเนี่ยเขาไล่ฟันหลายจุดนะไปที่บ้านไปบนถนนไปจุดนั้นจุดนี้แล้วก็มีอาวุธมีมีดไปด้วยไล่ไฟ

อันนี้เป็นภาพกล้องวงจรปิดในบ้านก็มีผู้ชายคนนี้ขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้าไปจอดหน้าบ้านมีปากมีเสียงกันแล้วชายคนนี้นะฮะก็ขับรถออกไปไม่นานกลับมาใหม่พร้อมกับมีดยาวๆเดินปรีตรง
เข้าไปข่มขู่เจ้าของบ้านหลังจากเจ้าของบ้านรายนี้ อ่าเกิดเหตุกับ
เขาเนี่ยนะฮะก็คือนางสาวฉัดสุดาลักษณะพันธ์อายุสี่สิบห้าปีซึ่งเป็น
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับก็เลยต้องไปแจ้งความกับตำรวจ
ภูทรเสาให้บอกว่าถูกผู้ชายคนนี้ชื่อคือนายอดีศักดิ์ชาผู้
พวงอายุสามสิบแปดปีนะฮะใช้มีดมาข่มขู่ในที่ทำการของผู้ใหญ่บ้าน
เลยครับที่ตำบลต้นตาลอำเภอเสาให้ที่สระบุรี พอตำรวจไปตรวจ
สอบพบว่านายคนนี้เป็นคนเดียวกันกับที่โอ้ในโซเชียลเขามี
การแชร์คลิปกันอยู่ก่อนแล้วชายคนนี้นะเอามีดไปไล่ไฟคน
ปั๊มน้ำมันนะไล่ฟันรถยนต์ที่จอดอยู่กลางถนนแบบไม่เกรง
กลัวว่ารถจะชนเลยหลายคลิปเลยแล้วก็หลายพฤติกรรม อันตรายมาก
แล้วก็สร้างความหวัดกลัวให้กับชาวบ้านในตำบลต้นตานเป็นอย่าง
มากนะครับ ล่าสุดตำรวจสามารถจับกลุ่มนายคนนี้ได้แล้วที่บ้าน
พักในตะบนต้นตานี่แหละครับนี่อันนี้เป็นคลิปที่มีการแชร์
กันก่อนหน้านี้นะนะฮะล่าสุดตัวเขาเองก็ยอมรับว่าเขาแหละเป็น
คนในภาพนี้แล้วก็เอามีดไปไล่ฟันชาวบ้านจริงๆตอนนี้สำนึก
ผิดแล้วอยากขอโทษทุกคนขอโทษผู้เสียหายทุกคนสาเหตุเพราะ
ว่าเขาเครียดจากการออกตามหาเมียแล้วก็เลยเสพยาบ้าเข้าไป
สุดท้ายก็เกิดอาการประสาทหลอนก่อเหตุขึ้นมาแบบนี้ ตำรวจก็นำ
ตัวผู้ต้องหาไปตรวจปัสสาวะพบว่ามีสารเสพติดด้วยก็โดนไป
ข้อหานะฮะมีการพกพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะข่มขู่ผู้อื่น
ตกใจกลัวแล้วก็เสพสารเสพติดแล้วก็นำตัวไปส่งฟ้องต่อ
สารก่อนจะให้ตำรวจนั้นอายัดตัวดำเนินคดีเพิ่มเติมต่อไป